ตำรวจลบบุรีเนี่ยบุกค้นบ้านสามนักค้ายาเสพติดรายใหญ่นี่เป็นพาดหัวอยู่แบบนี้
เอเย่นยาค้าพันวัวแต่ไอ้ค้าพันวัวเนี่ยมันบังหน้า
จริงค้ายาเสพติดนะฮะตบตาตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าโอ้ตบไม่ได้นะ
ตายังมองเห็นอยู่นะก็เลยไปบุกจับกลุ่มนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสภชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะฮะก็เปิดปฏิบัติการเลยนะ
เพราะว่าบุกกันไปกว่าสามสิบคนนะคุณ
ไปตรวจค้นที่บ้านแห่งนี้ฮะเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวบนเนื้อที่หนึ่งไร่เศษ
ก็ไปพบกับนายพุทธิธรคงเพชรอายุ สี่สิบ ปี
นายเบนจพลโภชนาอายุสามสิบปี
แล้วก็นางสาวน้องนุษย์สุขเอมอายุสามสิบหกปีอาศัยอยู่ในบ้านนี่นะครับ
ตำรวจสืบทราบมาก่อนหน้านี้ว่าทั้งสามรายเช่าบ้านหลังนี้เป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่อำเภอชัยบาดานแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
แต่นี่ที่มาตรวจคอกเนี่ยเขาบอกมีการทำธุรกิจซื้อขายวัวพันธุ์ดี
ที่มีราคาแพงเพื่อเป็นการบังหน้าแล้วก็ใช้ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด
ตำรวจนี่ต้องไปขุดไปค้นใต้ต้นกล้วยอะไรแบบนี้เลยนะ
เพราะว่าทั้งสามคนยอมรับสาภาพหลังจากถูกเค้นสอบในสถานที่นะครับ
แล้วก็บอกว่าซ่อนไว้ฝังไว้ตำรวจก็เลยพาไปตรวจค้นภายในบ้านบริเวณรอบบ้าน
แล้วก็คอกวัว พบเป็นทั้งอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ซุปเปอร์ดัดแปลงหนึ่งกระบอกนะฮะ
กระสุนในแมกกาซีนเจ็ดนัดแล้วก็กระสุนปืนที่ซุกซ่อนใต้ต้นกล้วยอีกหนึ่งกล่องรวมห้าสิบนัด
ยาบ้ามีครับมีสัญลักษณ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งฝังดินอยู่ใต้ต้นกล้วย นี่จุดหนึ่งนะ โอ้นี่อะ ครับ
อยู่ใต้กระถางต้นไม้อีกจุดหนึ่งนะคอกวัวที่เห็นเนี่ยว่าขายวัวพันดีเนี่ยไม่มีวัวนะ
มีแต่ยาบ้าฮะ ยาบ้านี่ก็ฝังอยู่เหมือนกันแล้วก็โคนต้นไม้ต่างๆเนี่ยโอ้โหหลายโคนเลยนะฮะ อืม
รวมทั้งยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งที่เปียกน้ำจากการฝังไว้ในดินนะครับ
รวมแล้วที่ตำรวจขุดขึ้นมาได้ สองแสน เมตรนะ
แล้วก็ยังมีรถยนต์อีกสามคันจอดอยู่ในบ้านวัวพันธุ์ดีราคาแพงมีอยู่แค่สี่ตัว ที่เลี้ยงเอาไว้ในคอกอืม
ไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาสามคนไปสอบสวนดำเนินคดี
รวมถึงรถคันนี้ด้วยนะฮะก็ยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมด
สำหรับผู้ต้องหากลุ่มนี้เคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้วพ้นโทษออกมาก็ยังทำผิดซ้ำ
ทีนี้ก็ต้องมีการขยายนะคุณนะขยายหาผู้ร่วมขบวนการในการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ของลพบุรีด้วยนะครับ